ตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบศพของชายนิรนามนะคะที่จมน้ำ
ซึ่งเป็นน้ำในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านย่านรัชดาพิเศษลาดพร้าวนะคะ
คาดว่าเมาแล้วจะมานอนพักนะคะจากนั้นได้พลัดตกน้ำเสียชีวิต
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เตรียมนำตัวส่งสถาบันนิติเวชวิทยานะคะ
แล้วก็ตรวจสอบหาสาเหตุรวมทั้งประสานญาติมารับศพค่ะ
ตำรวจนครบาลพหลโยธินและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
เหตุพบศพผู้เสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับเก้า
ถนนรัชดาพิเศษแขวงจันเกษมเขตจตุจักร
โดยที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ่อเลี้ยงปลาที่ปลูกต้นไม้และก็มีน้ำไว้
ซึ่งมีความลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
พลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตเป็นชาย
ไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ
รูปร่างผอมสภาพศพสภาพศพนั้นเริ่มแข็งตัว
โดยไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
และไม่มีเอกสารยืนยันตัวบุคคล
มีเพียงโทรศัพท์หนึ่งเครื่องและเศษเหรียญที่พกติดตัวไว้เท่านั้นนะคะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจจะอยู่ในอาการเมาสุรา
แล้วมานอนพักบริเวณขอบบ่อเลี้ยงปลา
แล้วเกิดเสียหลักตกลงไปในบ่อปลาจนเสียชีวิต
ขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะจะเคลื่อนย้ายศพไปส่งให้กับสถาบันนิติเวชวิทยา

และประสานติดต่อญาติมารับร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะ